นะครับคุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์บนท้องถนนกันต่อนะฮะ
เกิดขึ้นที่ชนบุรีรถเก๋งคันหนึ่งคนขับคงรีบ
แล้วก็พยายามจะออกจากไฟแดงให้เร็วที่สุดฮะปรากฏว่า
นี่รถจักรยานยนต์คันหน้าเขาออกตัวช้า
คนขับรถเก่งไม่พอใจเลยปรีเข้าไป
เอามีดไปแทงคนขี่รถจักรยานยนต์เลย
เขาบอกโชคดีนะคุณนะที่มีดแทงไม่เข้า
คนขี่รถจักรยานยนต์ก็เลยรอดตัวนะฮะ
นี่ครับกล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกไฟแดง
ตึกคอมศรีราชาถนนสุขุมวิทย์อำเภอศรีราชา

ถูกคนขับรถเก๋งสีบรอนไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
วิ่งปรีเข้ามาใช้มีดแทงเขา
แทงเข้าบริเวณใต้หน้าอกข้างซ้ายนะคุณนะ
รวมไปถึงช่วงเอวนะฮะจากนั้นนะฮะ
ผู้ก่อเหตุคือคนขับรถเก๋งสีบอลเนี่ย
วิ่งขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีไปทันทีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามทุ่มของเมื่อคืนนี้เขาบอกเคราะห์ดีที่นายเอกมลเนี่ยทั้งเบี่ยงตัวหลบทันแล้ว ก็มีดเนี่ยมันแทงไม่ได้เข้าลึก เลยบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองโอ้พี่แขวนพระอะไรมาเนี่ยนะ ฮะอะแต่ว่าเรื่องแขวนพระเรื่องของดีอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ทีนี้มาดูเค่ะ อา ค่ะ รื่องของคดีและสาเหตุ
เหตุกันหน่อยนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็สอบถามนายเอกมลทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายเอกมลก็จอดรถจักรยานยนต์
รอสัญญาณไฟแดงปกตินั่นแหละฮะ
เมื่อเป็นสัญญาณไฟเขียวแล้วเขาก็เตรียมตัวจะเร่งเครื่องออก
แต่กลับถูกคนขับรถเก๋งบีบแตร่ไล่
และอยู่คนขับรถเก่งก็ลงมาจากรถ
แล้วก็มาถีบรถจักรยานยนต์ของเขา

เอามาจ้วงแทงเขาหลายครั้งเป็นไปตามคลิปเนี่ยนะฮะ
มาใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จอดรถตรงเนี้ยแล้วเขาก็ไล่แทง ไม่ไม่ไม่เคย

มาก่อนเนาะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีบีบแตรหรือปาดหน้าอะไรเลยเนาะ ไม่มีครับไม่มีก็จอดติดไฟแดงเฉยๆครับ
เราออกไฟแดงช้า ใช่ครับออกไฟแดงจะออกมันเขียวเลยพอดีผมก็จะออกไป เขาก็ไล่แซงผมก็ขี่รถ ได้มีการบีบแตรไหมเขาได้บีบแตรเตือนก่อนไหม อ๋อบีบแตรไล่เลย เขาเขาบีบแตรไล่ มอเตอร์ไซค์ทุกคันประมาณสิบกว่าคันเขาหลบให้หมดเลย หลบคันเดียว อ๋อหลบ เออเนี่ย
นายเอกมลก็บอกว่าผมก็ติดไฟแดงอยู่นะ
รถเก๋งคันข้างหลังก็จอดติดอยู่ด้านหลัง

โอ้โหนี่แทงไม่เข้านะ
แทงไม่เข้านะแค่เฉียดฉิวเท่านั้นเอง

แต่นี่คุณเอกมลก็บอกงง
ทุกคนแถวนั้นก็งงกันหมดเลยว่าเขารีบอะไร
พวกผมก็กำลังจะออกตัวออกรถอยู่นี่แหละฮะ
อยู่ก็มาถีบแล้วก็ลงมาแทงเขาแบบนี้
ทั้งที่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมาก่อน
และไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะฮะ

ผู้เสียหายก็คือนายเอกมลจะเข้าพบตำรวจ
สพศรีราชาเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ
และเจ้าหน้าที่จะเร่งสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
รวมถึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจร

ว่าคนขับรถเก๋งหัวร้อนคันนี้ขับไปถึงไหน
และรีบไปไหนนะฮะเพื่อจะได้ตามจับกลุ่มนะครับ
เพราะว่าถือว่าก่อเหตุแล้วมีหลักฐานชัดเจนนะครับ
แล้วก็ต้องเร่งขี้คลายคดีให้ได้
ว่าสาเหตุที่ผู้ชายคนนั้นหัวร้อนสติหลุด
กลางสัญญาณไฟแดงมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
ทีนี้มีความคืบหน้าล่าสุดออกมาเหมือนกันนะครับ
ตอน สิบโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับ
นักข่าวของเรารายงานว่าได้ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้า
ในกรณีนี้ที่สพศรีราชานะครับ
เบื้องต้นทราบว่าทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพศรีราชา
ได้นำกำลังออกตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
เพื่อดูหมายเลขทะเบียนของรถยนต์เก๋งสีบรอนนะฮะ
ด้านของผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งเปิดเผยบอกว่า
ผมเองก็มาจอดรถติดไฟแดงอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
ผมเป็นรายเดอร์จะไปส่งอาหารนะฮะ
ตอนแรกได้ยินเสียงรถเก๋งบีบแตรสนั่นแยกเลย

และคิดว่าทั้งสองฝ่ายคงเฉียวชนกันมาก่อน

แต่พอหันไปมองอีกทีนะคนขับรถเก๋งลงมาจากรถ
แล้วก็เอาอาวุธมีดเดินมาแทงคนขี่รถจักรยานยนต์
สวมเสื้อสีขาวก็คือนายเอกมลนะฮะ
หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย
แล้วก็คนขับรถเก๋งสีบรอนเนี่ยก็วิ่งเออก็ขับรถหลบหนีไปนะครับ
ทีนี้ล่าสุดอีกนะฮะนายเอกมลคนเจ็บก็เปิดเผย
ขณะนั้นผมติดไฟแดงอยู่
แล้วผมไม่ได้ไปทะเลาะอะไรกับเขาไม่เคยรู้จักเขาเลย
อยากให้ตำรวจ ช่วยหน่อยในการที่จะตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุรายนี้นะครับ
เพราะไม่รู้ว่าเขาหัวร้อนมาจากไหน

ดิฉันอยากรู้ว่าคุณว่าทำไมถึงเป็นแบบแทงไม่เข้า
เช้านี้เขาเปิดเสื้อให้ดูอีกแล้วนะฮะเห็นรอยสักพี่ไหมฮะโอ้โห
รอยสักพี่เนี่ยเต็มเลยแต่นี่เขาบอกเขาเชื่อว่าเป็นบารมีของหลวงพ่อพัฒน์
นี่ค่ะ นี่ครับหลวงพ่อพัฒน์นะฮะที่ห้อยคออยู่
รวมถึงรอยสักที่ศักดิ์มาด้วยทำให้เขารอดปลอดภัย
หนังเหนียวแทงไม่เข้าฟันไม่เข้านะฮะ
แต่อย่างไรก็ตามนะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เตรียมที่จะสอบปาก
คำนายเอกมลอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็พยายามที่จะเร่งติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุให้ได้นะครับแม่พี่ของดีเยอะเลยนะฮะ ใช่ค่ะทั้งรอยสักทั้งหลวงพ่อพัฒน์นะคะ ใช่ แต่เป็นเหตุที่น่าแปลกนะคุณ อยู่ๆลงมาแทงเขาเฉยเลยอะ